เห็นเขาพูดกันอยู่น้ำหวานคนไข่น้ำหวานคนไข่

สนางไปทานข้าวที่โรงแรมดัง

นะหนึ่งสองสามยูดูเป็นตัวอย่างอายุทำบ้างดูดูดู
คนก็ไม่ได้โฟกัสที่ไข่ไงพี่แจ๊ค

เขาบอกว่าหน่มน้มน้องน่ะมันออกแล้ว
ไม่ระวังตัวน้องเป็นผู้หญิงนะคะ
นี่แหละค่ะคนก็แชร์กันเยอะ
บางคนก็ด่าเนาะบางคนก็ชมว่าเออนางก็สวยก็เรื่องของนาง
แต่ก็นั่นแหละแล้วแต่นะคะความคิดชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะอยู่เหมือนกัน
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้นะว่า
ก่อนหน้านี้เห็นโพสต์ร่ายยาวไงเรื่องสามีน่
ว่าสามีนอกใจมีข่าวกิ๊กกักกับนักศึกษา
ตกลงแล้วอะไรยังไงไปฟังน้องน้ำหวานหน่อยค่ะ
คนจะไปโฟกัสที่เสื้อแต่จริงเราอยากให้คนโฟกัสที่ไข่
เพราะว่าเราก็คือแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอาหารแต่ว่า
แต่ว่าก็อยากลองดูก็เลยให้แฟนถ่ายให้อะไรอย่างนี้
คลิปแบบว่า แชร์แบบว่าแล้วหนูมีเด็กอะไรอย่างนี้
ก็คือเหมือนแบบเป็นลูกของเพื่อนแฟนด้วย
ก็บอกว่าไปถึงโรงเรียนก็เพื่อนพ่อแบบรู้จักด้วยเหรอ
รู้ไหมไปอยู่ในค่ะแล้วเราก็ไม่รู้

กับแฟนแฟนถ่ายให้แสดงว่าเขาก็ดีกันอยู่
ใช่เห็นบอกว่าปีใหม่ก็ไปกันเที่ยวกันต่อเนี่ยแหละค่ะ